บ้านก็เป็นถนนข้างก็เป็นลักษณะป่าย่าข้างทาง
แต่มีคุณป้าแถวระแวกแถวนั้นเนี่ยชอบเอาอาหารมาให้พวกสุนัขจรจัด

เจอคุณป้าพอดีวันนี้เอาอาหารมา
ให้อีกดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ให้เขามาเก็บให้ทุกวันแล้วกันข้างบ้านผมด้วยเพราะว่าหมาขี้ข้างบ้านผมอยู่หลังเดียวไปดูข้างบ้านผมหมาขี้อยู่
บ้านเดียวเลยไม่มีบ้านอื่นเลย ก็บอกคนเดี๋ยวเขาจะมาแล้ว ก็ผมไม่เคยเห็นเขา
ผมเห็นคนแต่ให้อาหารนี่คือมีแค่ป้าสองคนนี่แหละตรงนี้
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมามาก็มาไงก็แค่นั้นป้าก็ไป

สุดท้ายก็จากกันไปด้วยลักษณะแบบนี้ ค่ะ

น้องผู้ชายเจ้าของบ้านเนี่ยเขาถามคุณป้าเนี่ย
ที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็เอาอาหารมาให้สุนัขเนี่ย

ตอนแรกเนี่ยป้าแกบอกว่าโอ๊ยป้าเพิ่งให้ครั้งแรก
ความจริงเนี่ยมีคนอื่นเข้ามาเอามาให้
น้องเขาบอกไม่เป็นไรคือจะห้องจะให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วสุนัขมันมาอยู่กันแถวนี้เนี่ยมันมาอึมาฉี่เนี่ย

ก็เข้าใจว่าคนใจบุญใจดีอยากจะให้อาหาร

แต่พอให้แล้วมันก็เป็นปัญหา

เพราะมันรู้แล้วไงว่าแถวนี้มีอาหารให้มันกิน

ยังไงก็เนี่ยช่วยมาเก็บ

ป้าบอกว่าเดี๋ยวจะมีป้าอีกคนนึงมาเก็บ

ผมจะได้มาดูว่าเก็บจริงหรือเปล่า

แต่ว่าคุยกับน้องผู้ชายก่อนนะครับ
อยู่ที่จันทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ

อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนี่

ผมก็ต้องเอาน้ำมาฉีดมาล้างเอง

ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีจะให้ทำไงอะ
นี่ฮะคุณสลาวุฒินะครับเป็นคนถ่ายคลิปเจ้าของคลิป บอกว่าวันเกิดเหตุเจอป้า
เนี่ยขี่จักรยานยนต์เอาอาหารมาให้หมาจรจัดแถวนั้นพอดี ก็เลยพูด
เนี่ยแล้วก็บอกกันเนี่ยแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเถียงกัน
แล้วกันนะฮะบ้านนี้ซื้อมาสี่ห้าปีสุนัขจรจัดมาถ่ายนะมาอึมาฉี่
เรียราชส่งกลิ่นเหม็นทั้งกลางคืนกลางวันส่งเสียง
เห่าหอนดังรบกวนไปหมดเพราะมันไม่ไปไหน มันรู้ว่าตรงนี้มี

อะไรอ่าด่าครับก็คือมึงนั่งทำผมก็ถามเขาดีดีอะแหละว่าแบบเอ่อป้า
รักหมาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยรบกวนเก็บขี้หมาให้ผมด้วยนู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยอยู่อยู่
เขาก็แบบพูดมาว่าแบบเออเดี๋ยวมีคนมาเก็บนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

คือข้างบ้านมันจะแต่ก่อนมันจะเป็นป่าแบบ
ย่าสูงขึ้นมาหน่อยประมาณหัวเข่าอะไรอย่างนี้

แล้วผมแบบกลิ่นมันก็ออกมาพี่

จริงถ้ารักหมาก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านเอาไปเลี้ยงที่บ้านเลย

คือถ้าจะเป็นนักบุญแต่ว่า

มันก็ขี้ปกติแหละแต่เราก็เก็บเอาอะไรเอาแล้วก็ผ่าน
ไปไงเราคือคือไม่อยากมีปัญหาเขาก็ให้อาหารเยอะนะเดี๋ยวพอเราว่าเขาเดี๋ยวเขาหาว่าเราใจร้ายอีกเราก็ไม่ว่าไม่เคยว่าค่ะ มีแต่บอกว่าอย่าหาให้ตรงนี้นะอะไรแค่นี้เอง ทนเอา ป้า ทนเอา บอกเขาแล้วเขามีพฤติกรรมอะไรบ้างไหม แล้วก็บอกไม่ให้แล้ว
อ่านี่ฮะคนให้อาหารไม่ได้อยู่แถวนี้ ค่ะ
เนี่ยเราก็ตามเจอคุณป้าท่านนี้นะคุณป้าที่อยู่ในคลิปนะครับท่านผู้ชมครับป้าสุนะ
ว่าป้าเนี่ยเอาอาหารมาให้สุนัขจรจัดจริง

มีคนอื่นอีกตั้งหลายคนที่เขาเอามาให้

ป้าก็คือเอามาวางเอาทิ้งเอาไว้ให้
ตามข้างทางข้างป่าอะไรพวกนี้

ไม่รู้ว่าหมาเนี่ยมันไปขี้ใส่บ้านคนตอนไหน
ป้าวางตามป่าข้างทาง
สาเหตุที่เอาอาหารไปให้สุนัขจรจัด
ก็ป้าสงสารมันถูกทอดทิ้งไง
ป้าเนี่ยซื้ออาหารมาให้มันบางทีซื้อยามารักษาให้มันนะ
หมาจรจัดเหล่านี้มันไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะ
หลายคนหลายบ้านเขาก็เข้าใจนะ
มีบ้านที่ถ่ายคลิปอยู่บ้านเดียวนี่แหละที่ไม่เข้าใจป้า

นอกจากจะมีอาจจะมีเศษอาหารหรืออะไรอะ
อาจจะไปให้เขาก็มีกระป๋องเดี๋ยวพาไปดู

ก็บ้านมันมีขี้หมาข้างบ้านไงเรื่องแค่นี้เอง
เรื่องขี่หมาข้างบ้านข้างบ้านซึ่งเป็น

มึงก็ต้องออกมาดูตอนเช้าว่าใครก็พาหมามาเดินขี้
เราบอกกับเขาเองที่ป้าให้ส่วนมากให้ตามป่า

ก็มีป่าตรงข้างบ้านครูปุ๋ยซึ่งมันไม่ได้มาขี้แถวนี้ อ่าเราก็ให้ฟังสองมุม แล้วแต่ท่าน ค่ะ
จะแสดงความเห็น คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะก็บอกว่าฝากเจ้าหน้าที่มาดูหน่อยสิ เทศ ครับ
คลิปเนี่ยทางเทศบาลมาเลยครับรอง
นายกเทศบาลเมืองท่าช้างที่จันทบุรีนะครับบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบแล้วก็แก้ไขให้กันแล้วกันก่อนอื่นเลยอันดับแรก

ไม่ให้เอาอาหารมาให้สุนัขจรจัดแถวนี้

ของเทศบาลตะบนปากน้ำแหลมสิง

และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหา

ใช่ค่ะนะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะบอก
ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าใจบุญมากก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านก็ได้นะ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าจะเอาอย่างนั้นมันก็ต้องอย่างนั้น ใช่ เอาไปเลี้ยงที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ป้าบ้านอยู่ตรงนี้ป้าก็เนี่ยเอาอาหารล่อมันให้มาที่บ้านป้าทุกวัน

ไม่ใช่เดี๋ยวไปเพื่อนข้างบ้านฝั่งตรงข้ามบ้าน

ตอนนี้ก็เบื้องต้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูก่อน